มาดูดวงดาวบนท้องฟ้ากันดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่าวันนี้ สามสิบ ตุลาคมค่ะ
ดาวพฤหัสมันเคลื่อนย้าย
ราศีที่ร้ายจะกลายเป็นดีมาก

คุณฟังดิฉันเดี๋ยวฉันเล่าให้ฟังคุณผู้ชมฟังไปพร้อมกัน
อันนี้ราศีพฤศพหกสองการงานการเงินปีนี้ไม่ดี
รอฟังกันเลยค่ะว่าสองราศีไหนที่จะเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี

รู้เลยว่าใช้โทรศัพท์รุ่นไหนอะ
ราศีมิถุนหรือเมถุนนั่นเอง
กราฟิกบอกหมดแล้วอะปะโถจะให้ลุ้นซะหน่อย

เมถุนกับธนูคือสองราศีที่ดวงจะพลิกจากร้ายกลายเป็นดีนะคะ

เมถุนคือสิบห้ามิถุนายนถึงสิบหกกรกฎาคม

คนที่เกิดระหว่าง สิบหก ธันวาคมถึง สิบสี่ มกราคม
เตรียมรอรับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยนะคะ
อะไรที่มันร้ายมันจะกลายเป็นดี
หมดเคราะห์หมดโศกหมดเรื่องทุกข์ใจ
อาจารย์ช้างทศพรเขาแนะนำมานะคะว่า
ถ้าอยากที่จะมีโชคนะ
แนะเคล็ดลับทำบุญรับดาวพฤหัสย้ายครั้งใหญ่กับทีมข่าวเรามาด้วย
ค่ะตามนี้เดี๋ยวอ่านให้ฟังนะคะหนึ่งทำบุญตักบาตรหรือถวายสังฆทานสองไปขอพรศาลหลักเมืองทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์หรือที่มันเกี่ยวกับการศึกษา
ทำบุญร่วมกับบุพการี
มนต์ไหว้พระหรือบูชาดาวพระฤหัสกลางแจ้ง
เวลาสองทุ่มสี่สิบสองนาที
ย้ำชัดๆขีดเส้นใต้ตรงนี้สองทุ่มสี่สิบสองนาทีเท่านั้นนะคะ
ก็ไม่ได้สี่สิบเอ็ดก็ไม่ได้ต้องสี่สิบสองเท่านั้น
และให้ไหว้หันหน้าไปทางทิศตะวันตกพร้อมพระพุทธรูปปางสมาธิวงเล็บถ้ามี
ผลไม้สีเหลืองห้าอย่างและพวงมาลัยดอกดาวเรืองเทียนหนึ่งคู่ทูบห้าดอก
ตั้งจิตตั้งมั่นกุศลทุกอย่างที่จะส่งผลให้ดวงหนุนดวงนำในทุกๆราศี
ฟังเสียงอาจารย์ช้างกันเถิดค่ะ
อันแรกเนี่ยก็คือสมมติถ้าเกิดขอความมั่นคงคือโบราณเขาบอกว่า หลักเมืองเนี่ยคือหลักชัยของชีวิต
ถ้าเราอยากให้ชีวิตมีหลักชัยที่ดีก็ไปขอพรกับศาลหลักเมือง อย่างที่สองก็คือบางคนชอบทำบุญกับโรงพยาบาลก็ได้นะครับ
ก็เนี่ยโรงพยาบาลสงฆ์หรือโรงพยาบาลในจังหวัดของคุณอื่นๆก็ได้นะครับ
อันที่สามเนี่ยบางคนอาจจะอยากจะไหว้ดาวพฤหัสที่บ้านนะครับ
ก็คือการสวดมนต์ไหว้พระแหละนะครับก็สามารถทำได้ในวันที่
สามสิบ อันที่สี่ที่สำคัญมากคือว่าบางทีเราออกไปทำบุญนอกบ้านหมดแล้วแต่ไม่เคยทำบุญในบ้านเลยนะครับ
ความกตัญญูเนี่ยยังไงก็ทำให้ชีวิตเรามีความเจริญก้าวหน้า
ถุนกับธนูยินดีด้วยคุณครูคุณคือผู้โชคดี
แต่ว่าใครที่ไม่ได้เป็นเมถุนไม่ได้เป็นธนู
ถ้าอยากจะทำบุญบูชาดาวพฤหัสรับโชคอะไรอย่างนี้
ก็ทำตามอย่างที่หมอช้างบอกไปเมื่อสักครู่

ทุ่มเท่าไหร่นะสี่สิบสองนาที

ยามขึ้นอย่าหลงอย่าหลง

เอามีสติครับในการดำเนินชีวิตทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับเรานี่แหละ

เออตึงโป๊ะกันไป